มาคุณ ผู้ชมไ ปดูเรื่องของประเพณีวิถีการใช้ชีวิตแบบโบราณของชุมชนแต่ละชุมชนกันดีกว่าเพราะว่า แต่ละท้องที่เนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์การใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันออกไป อย่างที่ชาวมอญในลุ่มน้ำแม่กลองเนี่ยคุณผู้ชมเขายังมีการสืบสานวิธีการตำเส้นขนมจีนกันอยู่ ใครข้อความน่ารักมาก ครับอืม จ้ะ โอ้ ไม่เคยเห็นวิธีการแบบนี้เดี๋ยวจะ

มีการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็สนุกสนานคึกคืนมากนะคะมีชาวบ้านชาวไทยลื้อแล้วก็น้องๆนักศึกษาจากสามตำบลในสามอำเภอทั้งตำบลนครชุมตำบลบ้านม่วงและตำบลคุ้งพยอมเขารวมตัวกันจัดกิจกรรมตำขนมจีนสูตรโบราณวิถีพื้นบ้านชาวมอญลุ่มน้ำแม่กลอง เว้าว นี่ยเป็นขั้นตอนทั้งหมดในการทำเส้นขนมจีนของชาวมอญ
เป็นกิจกรรมที่นิยมจัดขึ้นในงานบุญของชาวมอญ แต่เนื่องด้วยเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ใช้ทั้งแรงงานคนเยอะมากเพราะต้องตำแป้งอะ คุณนึกออกไหมตำไปในครกกระเดื่องตำตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันไปประกอบกับว่าปัจจุบันเนี้ยนะคะมีการทำขนมจีนในเชิงที่อุตสาหกรครับ เออ จริงๆ รมก็คือมีเครื่องทำขนมจีนหรือเครื่องอำนวยความสะดวกที่มันง่ายมากยิ่งขึ้นกิจกรรมแบบนี้มันก็เลยค่อยๆเลือนหายไปจาก
ต่อมาทางพระครูนครเขมกิจท่านเจ้าอาวาสวัดใหญ่นครชุมก็เลยอยากจะให้มีการฟื้นฟูวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในชุมชนรวมทั้งยังเป็นกุศโลบายในการนำเยาวชนเข้ามาเรียนรู้สัมผัสกับพระพุทธศาสนาและวิถีดั้งเดิมของบรรพบุรุษของชุมชนด้วย
ในกิจกรรมคุณก็จะเห็นว่ามีทั้งผู้เท่าผู้แก่ผู้ที่มีภูมิปัญญาด้านอาหารมาเป็นผู้ถ่ายทอด
วิธีการทำแป้งขนมจีนอันนี้เป็นสูตรแบบทำแป้งหมักนะคะเป็น ขนมจีนแป้งหมักสูตรโบราณ แล้วก็ยังมีโรตีแป้งขนมจีนด้วยอ๋ออ๋อ
เขาจะมาสอนวิธีการทำให้กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่บรรยากาศนี้สนุกสนานตั้งแต่ขั้นตอนการตำแป้งอะคุณ
นี่เป็นที่มาของคำว่ารุมประชาตำ

ไม่มีอันนี้เขาร่วมแรงร่วมใจลงแขกตำข้าวเหนียวข้าวขนมจีน
นี่ไงเด็กก็มาผู้ใหญ่ก็มาร่วมกันหมด
ถูกต้องนะคะเขาเรียกกันว่าเป็นการลงแขกตำแป้งขนมจีนนั่นแหละ
ตำไปมีเพลงประกอบไปเนี่ยเด็กก็สนุกสนานกันไปบางคนตำอย่างเดียวไม่พอ

นี่นะคุณคือผู้ใหญ่นะเขาเล่นกันเนี่ยสนุกสนานมากคือมันเป็นแบบวิถีชีวิตของเขาในสมัยโบราณที่เขารวมกันแล้วอยู่ด้วยความรักความสามัคคีไงคุณ

รู้สึกอิ่มอะครับใช้คำว่าอิ่มเลยดีกว่าครับ

แบบ อธิบายไม่ถูกเลยเห็นชาวบ้านมารวมตัวกัน
วิถีมอนยังคงเอกลักษณ์อยู่อะครับ
ก็เห็นรอยยิ้มของคนผู้เท่าผู้แก่ก็มากมายครับ
ก็เหมือนสร้างรอยยิ้มให้กับกันใหม่นะครับ

เห็นไหมคะนี่เป็นความรู้สึกจากเยาวชนคนรุ่นใหม่
ที่มีโอกาสได้มาร่วมสืบสารภูมิปัญญา
ของคนแก่คนเท่าในชุมชน
มันเป็นความอิ่มเพราะว่าเขาตำไปแล้วเขากินไปด้วย
ไม่ใช่ครับอิ่มอกอิ่มใจครับน้องใบตอง
ไม่ใช่อิ่มกินอิ่มกิน

ตอนตามไปแป้งมันยังกินไม่ได้ฮะ
ก็ตอนจับเส้นไงจับไป

มันต้องมีน้ำยา ก่อน
ล่าก็ได้ ถ้าหิวได้หมด
แต่มันเป็นภาพที่แบบเห็นแล้วมันอิ่มใจ
มันอิ่มใจจริงมันเป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน
ของทั้งผู้เท่าผู้แก่คุณเห็นไหม
ที่เขามาร่วมกันสอนให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่
รู้ว่าภูมิปัญญาของคนในชุมชนมันเป็นยังไง
ขั้นตอนวิธีการทำขนมจีนแป้งหมักสูตรโบราณ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราได้เห็นเรื่องของความรักความสามัคคี
นี้เป็นสิ่งที่แบบมันทำให้อิ่มจริง
แต่ว่าถ้าจะอิ่มมากกว่านี้มันต้องมีน้ำยา
นะ แล้วสักสองจานน่าจะอิ่ม สองสามจับเนื้อจะอิ่ม จ้ะก็ต้องมีวิธีการจับเส้น สองสามจับ
ไปใหญ่แล้วนะ ก็ติดมาจากคุณนะคะ ไม่ค่อยน่านั่งใกล้คุณชนะนะ

ไม่รู้ใครจะช่วยดิฉันได้แล้วตอนนี้